มาถึงเรื่องนี้บ้างคุณยายอยู่บ้านคนเดียว
แล้วจู่มีพระเดินมาถึงบ้านยาย
แล้วเดินมาอย่างเดียวไม่พอค่ะพยายามจะบุกรุกเข้ามาด้วย
ทีนี้อุ้ยต้องแจ้งตำรวจแจ้งหน่วยงานแหละ
พอมาถึงก็ถามถามหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่วัดไหนเนี่ย

สายฟ้าที่ว่าเป็นพระในใช่พระเป็นแต่งกายพระหรือไม่ ว่ามีจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริงจริง จับ

คะหลวงพ่อนั่งพิงประตูบ้านอยู่แบบนี้

ดูแขนขวาของหลวงพ่อเห็นขาวอะไรอยู่ตรงนั้นไหม

หรือหัว ซ้ายฝั่งนู้น ซ้าย อ๋อ คืออะไรอะ อ๋อ อะไรขาวๆคือเขาบอกว่าเป็นเข็มน้ำเกลือ
ที่เขาเขาใส่คาไว้สำหรับเวลาจะใส่น้ำเกลือต่อไง แขนซ้ายใช่ไหมฝั่งนู้น
ฉีดยาอะไรอย่างเงี้ย ยาเข้าเส้นอะเออ ใช่ ก็เลยก็เลยงงนิดนึงว่าอ้าวนี่คือเพิ่งออกจากโรงพยาบาล
พาดแล้วหนีออกจากโรงพยาบาลป่ะพี่ นี่แหละนักข่าวตำรวจพยายามถามข้อมูลอยู่
ถามตั้งแต่แบบหลวงพ่อจำวัดอยู่วัดไหนหลวงพ่อไม่ตอบก็บ่นพึ่มพำจิ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินค่ะท้ายที่สุดต้องเอากำลังตำรวจมาสามนายนะ
แล้วก็มาคุมตัวหลวงพ่อนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ซอยตรงนี้มันเป็นซอยข้างร้านที่เขาขายพวกเครื่องเย็น
ที่กันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะแล้วเจ้าของบ้านหลังนี้คือยายอ้วน
ยายอวนตกใจเลยยายอวนอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
แล้วก็พระรูปนี้เดินเข้ามาจะเข้ามาในบ้านของยายอวน
ยายก็ล็อกประตูเอาไว้ยายอยู่คนเดียวไง
พระท่านก็เปิดประตูเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมหลังจากนั้นพระก็นั่งอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ไปไหนเลยลักษณะแบบเอ๊ะดูแบบมึนๆเบลอหรือเปล่า
ยายกลัวแหละเลยบอกตำรวจตำรวจมาตรวจสอบ
พอถามว่าเคยเห็นหน้าพระรูปนี้ไหมยายบอกไม่เคยถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็สายหัวกันหมดไม่เคยมีใครเห็นไม่เคยมีใครรู้จัก
แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าใช่พระจริงหรือเปล่าทีนี้ ตำรวจค้นเลย
ค้นตัวอ้าวเจอบัตรประชาชน พระเสวียนอายุห้าสิบสามปี
แล้วมีหนังสือสุทธินะระบุว่าจำวัดอยู่วัดบ้านตะโหนดที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
โทรไปเช็คที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลยอมรับเลยว่าพระสะเวียนเนี่ย
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจริงๆแล้วหมอบอกว่าให้พระกลับบ้านได้
พระก็ออกมา เลยไม่ได้ถอดเข็ม น้ำเกลือ ไงแล้วเดี๋ยวตำรวจอะ อันนี้คือหยังนี่ไปเฮ็ดหยัง มา
ต้องนำตัวพระไปตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งก่อน
แล้วก็ประสานวัดต้นสังกัดให้มาดำเนินการต่อไปในที่แขนซ้ายน่ะ
เห็นไหมอยู่ตรงข้อมืออะ